ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอฝนเริ่มตกเนี่ยนะ
คุณผู้ชมอาหารป่ามันก็เริ่มที่จะขายดิบขายดี
เพราะฉะนั้นแล้วพูดถึงเมนูอาหารป่าที่หลายคนชอบทาน
แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงแต่อร่อยอย่างนี้เลยก็คือเห็ดเพาะ
พาคุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าเห็ดเพาะเนี่ยออกดอกแล้ว
ไปเก็บขายกันหน่อยดีกว่าสร้างรายได้อย่างงามเลยล่ะช่วงนี้ค่ะครับ
ไปกันที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินนะคะ
สภาพอากาศฟ้าหลังฝนแบบนี้นี่แหละคุณผู้ชม
ชาวบ้านเนี่ยเขาจะออกมาตามล่าหาเห็ดเพาะกัน
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเห็ดเพาะกำลังผุดขึ้นมาตามพงหญ้า
ภายในป่าดงระแนงมากันพร้อมกับอุปกรณ์แบบครบครันเลย
มีทั้งเสียมทัพพีตะกร้า
น้องใบตองนี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มาเห็น
ขั้นตอนในการเก็บเห็ดเพาะ

ถูกต้องวางขายแล้วแต่เนี่ยค่ะออกหาเห็ดเพาะไปพร้อมกันแบบนี้เลย
ซึ่งการหาเห็ดเพาะแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีวิธีการหาที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคุณผู้ชม
ลองดูกันไปขึ้นอยู่กับความชำนาญแล้วก็ความสามารถของแต่ละบุคคล
แต่ขั้นตอนง่ายเนี่ยก็คือเวลามาหาเห็ดเนี่ยต้องสังเกตดีนะคะ
เพราะว่าเห็ดเพาะจะอยู่ที่พื้นดินค่ะ
จะอยู่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วเห็ดอยู่ตรงพื้นดินแบบนี้นะคะ
เมื่อเจอจุดต้องสงสัยให้ใช้อุปกรณ์เนี่ยค่อยเขี่ยหาค่ะคุณผู้ชม
เคลียร์หาก่อนนะคะเมื่อเห็นก็หยิบใส่ตะกร้าแบบนี้เลย

ตาดีมากเลยอยู่ที่ความชำนาญด้วยนะค่อยเขียนะคะ
การหาแต่ละครั้งต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะคุณผู้ชม
ต้องใจเย็นค่ะค่อยเขียกันไป
บางคนเนี่ยครึ่งวันบางคนนะหาเป็นวันอะ
กว่าจะได้เห็ดกลับไปในปริมาณที่ต้องการ
นี่คือเห็ดเพาะคุณผู้ชมที่หาได้เยอะมากเลย
เยอะจริงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดหาได้เยอะเนี่ยก็นำไปขายได้
เพราะว่าเห็ดเพาะเนี่ยมันมีราคาค่อนข้างที่จะสูงกิโลกรัมหนึ่งประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเลยทีเดียว
สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านโอ้โหอย่างงามเลยล่ะช่วงนี้นะหน้าเห็ดเพาะด้วยนะ
ส่วนบางคนเนี่ยก็คือเขาก็แบ่งส่วนหนึ่งที่เก็บเอาไว้ทำอาหารคุณ
ทำอาหารแล้วก็ถ้าเหลือจากทำอาหารในครอบครัวก็นำไปขายได้นะคะ
ทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยนะคะเห็ดเพาะเนี่ยอร่อยทุกเมนูบอกเลย
เขาจะใช้เห็ดเพาะอ่อนในการมาแกงเห็ดเพาะ
อันนี้หลายคนน่าจะเคยทานกันดีก็คือแกงเห็ดเพาะใส่ผักหวานถูกไหม
เอาไปเห็ดเพาะอ่อนไปต้มปรุงรสผสมน้ำปลาร้าแล้วก็ผักพื้นบ้าน นี่ไง
ผักหวานอะไรต่างๆแบบนี้ก็จะได้รสชาติแกงเห็ดเผาะที่แสนอร่อยหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้เวลาเคี้ยวมันจะเปาะเปาะเปาะเปาะอย่างเงี้ ยกรุบ กรุบก่ รอบก้ รอบอร่อยเพลินๆเป็นเมนูยอดฮิตของชาวอีสานเลยนะจริงๆตอนนี้ไม่ใช่แค่ชาวอีสานนะที่ฮิต คือกินกันทุก ภูมิภาคใน ประเทศไทยอะค่ะและนี่หน้าตานี้อาใช่ใช โอ ใช่กินกันทุกคน อืมครับจจะไม่ ค่อยคุ้นเคยนี่คือเอาเห็ดเผาะไปทำเป็นไข่เจียว เฮ้ยใช่ใช่